อยู่ห้องเช่าอพาร์ทเมนต์หอพักอะไร
ปิดล็อกห้องให้ดีถึงแม้ล็อกบางทีโจรมันก็สามารถเข้าไปได้
ของมีค่าอย่าไว้ห้องเยอะคุณผู้ชม
โจรมันงัดที่เดียวห้าห้องรวด
แม้กระทั่งเจ้าของห้องเดินสวนมามันยังไม่สนใจ
เดินสวนไปหน้าตาเฉยระวังกันด้วยติดตามในห้องข่าวเตือนภัยครับ ผมเจอมันแล้วผมก็วิ่งตามมันไปไม่เจอเพราะว่าออกไปนี่แป๊บเดียวหายเลย เจอตัวจะจะแต่ตามจับไม่ทันโจรแสบดอดงัดห้องเช่าหนุ่มทำงานกะดึกที่จังหวัดชลบุรีหรือค้นข้าวของกระจุยกระจายก่อนฉก

พร้อมกระปุกออมสินเก็บเงินอีกสองใบ
เจ้าของห้องกลับมาตอนตีห้าเจอสภาพห้องเละเทะแทบล้มทั้งยืน
สุดเจ็บใจตอนกลับมาเดินสวนกับคนร้ายแต่คิดว่าเป็นคนเช่าใหม่
กว่าจะรู้ว่านั่นคือโจรแสบตีเนียน
ที่เพิ่งเข้ามาขโมยของในห้อง
วายร้ายก็เพ่นหนีหายเข้ากลีบเมฆ

โจรสุดแสบก่อเหตุวันเดียวถึงห้าห้องรวด
ล่าสุดตำรวจยังตามจับไม่ได้
ใครพบเห็นเบาะแสคนร้ายรูปร่างผอมสูง
แจ้งได้ที่สพนขามชนบุรี
เพราะภัยอันตรายมีอยู่รอบตัว
เราต้องรู้เท่าทันเพื่อป้องกันตกเป็นเหยื่อ